แล้วก็จะไปบวชแล้วทองวันไหนตั้งไหนไม่ได้ละแกต้องมาอยู่นี่
อืม หน้าตาจ
เนี่ย ที่หน้า
นั้นใครมุดอยู่ใต้รถอะจะได้โชคเนี่ยหนูดูดูสิ โอ้
ว่าผมตกนั่นแหละ โอเค เสื้อสวยเลย ไอ้หนูที่ไม่กล้าจับกับโกงทีจะนั่นนะ วันนี้

รักลบ โดโดโดโด
นั่นนะมึงจะโดดออกลงเลยนะ

นี่ ลืมตาเออลืมตามอง
ตายแล้วเดี๋ยวตายแล้วตอนนี้ทุกข้าม
ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าอันใหญ่นู่น

นี้แฟนคลับในวัดใหม่โคกมะลุมเนี่ย
สั่งให้กระเป๋าเจ้าโทนเนี่ย

ต้องการ ที่รูปเจ้าโทนนี้ติดด้วยเนี่ย

ใครอยากต้องการก็ มาที่วัดใหม่พระบรมได้ครับ
ก็แล้วแต่จะทำบุญนะ
เงินนี้ก็ได้ไม่ไปไหนแล้วครับ
ก็ซื้ออาหารบ้างแล้วก็จากนั้น
ก็ เงินตัวนี้ก็อยู่ในประวัตินี่แหละ
ทำบุญวัดนี่แหละตั้งโน่นตั้งนี่

วัดใหม่โคกมรุมของเราเนี่ยมันก็เป็นบุญกุศลดีด้วย
อัตตีภัย